คุณผู้ชมคะข่าวแรกต้องบอกว่าความแซ่บความเสียในวัยห้าสิบกรัตเป็นเหตุจริง
สำหรับพี่ใหม่เจริญปุระนะคะคุณผู้ชมเพราะว่าถูกนำเอาชุดรูปที่อยู่ในชุดว่ายน้ำเนี่ยไปแอบอ้างในการขายผลิตภัณฑ์ลดความอ้วน
นี่ไงคือแซ่บมากเสียมากจริง
นี่คือตัวแม่ของจริงนะคุณแต่ว่าแฟนคลับอย่าไปหลงเชื่อเด็ดขาดเลยนะคะ
พี่ใหม่เขาโพสต์เตือนแล้วว่ามั่วมากพี่ใหม่ไม่มีส่วนรู้เห็นใดทั้งสิ้นกับผลิตภัณฑ์ดังกล่าวนี้นะคะ
ต่อกันที่อีกหนึ่งคดีค่ะคุณผู้ชมค่ะสำหรับคดีดาราเน็ตไอดอลรีวิวเมจิกสกิน
วันนี้สองดาราสาวปันปันสุธตาแล้วก็เอสเตอร์สุปีรีลาเดินทางไปรับทราบข้อกล่าวหา
โดยทั้งสองคนมีสีหน้ายิ้มแย้มจำใสทักทายกับสื่อมวลชนนะคะ
ก่อนจะยอมรับผิดทุกข้อกล่าวหาถูกดำเนินคดีเดียวกัน
ฐานผิดพรบเครื่องสำอางพุทธศักราช สองพันห้า
โฆษณาเครื่องสำอางด้วยข้อความที่เป็นเท็จหรือเกินความจริง
ซึ่งมีอัตราโทษจำคุกไม่เกินหนึ่งปีปรับไม่เกินหนึ่งแสนบาท
หรือทั้งจำทั้งปรับไม่ต้องนำตัวส่งฟ้องศาลนะคะ
เนื่องจากความผิดมีอัตราโทษไม่สูง
นอกจากนี้ค่ะยังเหลือดารานุ่มอีกหนึ่งคนนั่นก็คือ
จุธาวุฒิที่ยังไม่ได้เดินทางมารับทราบข้อกล่าวหา
ซึ่งจะมีกำหนดเดินทางมาวันจันนี้นะคะ
ก็เดี๋ยวรออัปเดตกันอีกทีนึง

เดินทางมารับทราบข้อกล่าวหาไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
คดีเหล่านี้ก็ถือว่าเป็นอุทาหรณ์สอนใจใช่
ให้กับเหล่าดาราหลายคนในการที่จะรับงานได้เป็นอย่างดีเลย
ต้องแล้วนี่คือถือว่าเป็นกรณีเคสตัวอย่าง
เคสใหญ่เลยทีเดียวนะคะเดี๋ยวติดตามกันต่อว่า
รายชื่อที่เหลือเนี่ยจะเข้าพบชี้แจงกันเมื่อไหร่ยังไงบ้างนะคะ